ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของปืนมันหาง่าย
พอหาง่ายเอาไปใช้ก่อเหตุกันมันก็ง่ายนะครับที่พัทยาเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกอีกกลุ่มนึงเนี่ยขับรถกระบะมาแล้วก็ยิงนะครับ
จนมีผู้บาดเจ็บเนี่ยสองคนนะคนหนึ่งถูกยิงอีกคนนึงถูกปืนตบเข้าที่ศีรษะนะครับ
แล้วตอนนี้กำลังตามอยู่นะครับว่าคนร้ายเป็นใครอะไรยังไงเนี่ย คนหนึ่งก็เลือดอาบเลยนะครับอีกคนนึงเป็นผู้หญิงนะครับ
อ่าก็ทางผู้บาดเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบังละมุงนะตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบนะครับ
พบว่ามีคนถูกปืนยิงแล้วก็ถูกปืนตบเข้าที่ศีรษะจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ผู้บาดเจ็บคนหนึ่งเป็นผู้หญิงชื่อนางสาวสปันดาปั้นสิริอายุยี่สิบสามปีถูกปืนไม่ทราบขนาด
ยิงเขาที่ต้นขาขวาหนึ่งนัดนะฮะบาดเจ็บนะครับ
ส่วนอีกคนนึงชื่อนายชานนท์โตอุด อายุสิบเก้าปีถูกปืนตบที่ศีรษะ จนเลือดไหลอาบใบหน้านะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปรักษาพยาบาลนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะครับลงพื้นที่ไปที่สพนปลือไปติดตามดูความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
นี่ฮะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มเด็กแว้นขี่รถจักรยานยนต์สามคนเนี่ย
เขาก็มาพบพนักงานสอบสวนสพนปลือเพื่อให้ปากคำนะครับ
หนึ่งในนั้นคือนางสาวสปันดาที่ถูกปืนยิงเข้าที่ต้นขาขวาหนึ่งนัดบาดเจ็บ
ก็มาให้ปากคำกับตำรวจด้วยแล้วก็เปิดเผยถึงเหตุการณ์หลังจากให้ปากคำให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟัง
เราก็ทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ครับเวลาประมาณสี่ทุ่มของคืนที่ผ่านมานะครับ
เธอบอกว่าเธอกับเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์มากันหกคนสี่คัน
ก็ขี่รถไปแถวบริเวณใต้สะพานต่างระดับหนองปลือเพื่อทำการถ่ายรูปกันแถวนั้นไฟสวยนะครับ
ระหว่างนั้นมีรถกระบะกับรถเก๋งแต่งซิ่งขับมาประกบ แล้วก็มีคนที่อยู่ในรถเนี่ยพูดมาว่า พวกเองเป็นเด็กที่ไหนเก๋าเหรอวะ ค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายที่อยู่บนรถเก๋งใช้ปืนยิงกราดมาใส่กลุ่มวัยรุ่น ร่วมสิบนัดด้วยกันนะครับ
กระสุนถูกนางสาวสปันดาที่ขาหนึ่งนัดแล้วกลุ่มรถจักรยานยนต์ที่ขี่กันมาหกคนสี่คันเนี่ยก็พากันขี่รถหลบหนี
แต่มีสองคนนะครับคือนายชานนท์โตอุดอายุสิบเก้าปีกับ หญิงสาวอายุสิบหกปีอีกคนนึงที่ตั้งท้องสี่เดือนที่ซ้อนท้ายด้วยกันมาเนี่ย ขี่รถหนีไม่ทันฮะ
ไอ้กลุ่มนี้ที่เป็นชายชะกัน สี่ห้า คนก็เลยจอดรถขวางนะครับแล้วก็กระโดดลงมาจากรถนะครับปรีเข้าไปหาใช้ปืนจ่อที่ศีรษะนายชานนท์นะครับ
ทำให้หญิงสาววัยสิบหกปีที่ตั้งคันที่มาด้วยกันคาดว่าจะเป็นแฟน
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยกำลังจะยิงแล้วเขาเข้ามาร้องขอชีวิต
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยใช้ด้ามปืนตบเข้าที่ศีรษะนายชานนท์จนแตก
แล้วทั้งหมดก็พากันหลบหนีไป นางสาวสปันดายืนยันว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุที่เข้ามายิงพวกตนไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่เคยเป็นคู่อริกัน
น่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยเพราะว่ากลุ่มของพวกเขาก็ไม่เคยสร้างศัตรูกับใคร
ยืนยันว่าตอนที่ขี่จักรยานยนต์ไปก็แค่จะไปถ่ายรูปเล่น
ไม่มีการเบิ้ลเครื่องไม่มีท่อดังขี่กันมาด้วยความเร็วปกติ
ท่อคันหนูเนี่ยไม่ดังแต่ของพี่เนี่ยคือถ้าเราเบิ้ลแรงแล้วมันก็จะดัง
แต่คือเราแบบก็ให้เกียรติมันก็มืดแล้วใช่ป่ะพี่แล้วแบบเราก็ขับไปช้า
ขับหนีรับประกันไม่เกินสี่สิบ สามสิบสี่สิบขับแค่นั้นเพราะว่าเราจะถ่ายรูปกัน
ตรงไหนมีไฟก็จอดแค่นั้นเองแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วย

หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันมืดมาก
ขอบอ่างมันมืดมากไม่มีไฟเลยอะ
เขาบอกไม่ได้เบิ้ลเครื่องด้วยท่อก็ไม่ดังด้วย
ขี่ไม่เร็วด้วยหรือขี่ช้าไป

พวกนี้มันอาจจะคิดว่าขี่ช้าขวางทาง

โอ้ อยู่ยากเกิน
เนี่ยฮะความคืบหน้าของคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชิดเดชาสองห้องภูมิกับการสพนปลือ
ตอนนี้สั่งให้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่

บริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็ตลอดเส้นทางที่คาดว่าคนร้าย
จะขับรถไปนะครับเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดี
เพราะยังไงซะก็ถือว่าคดีนี้อุกอาจมากนะฮะ
เนี่ยช่วงเวลากลางคืนจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยฮะ
ก็ตั้งประเด็นการก่อเหตุไว้สองเรื่องนะครับ
ก็คือมีเรื่องกันมาก่อน

กับอีกกรณีหนึ่งก็คือปัญหาซึ่งหน้า